เหตุการณ์นี้ค่ะไม่น่าเชื่อจริงที่สมุทรปราการนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์ข้ามไปที่เกาะกลางถนน
แล้วปรากฏว่าหมวกกันน็อกเขาตก ก็เลยจอดรถ ครับ
เดินข้ามไปเพื่อที่จะหยิบหมวกกันน็อกแล้วก็เดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์
แต่ปรากฏว่ามีรถเก่งคันหนึ่งขับมาเร็วพุ่งชนค่ะร่างกระเด็นและเสียชีวิตเลยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ อ่า

เพื่อที่จะเดินข้ามถนนมาเก็บหมวกกันน็อก
อุ้ย นี่คือคันที่ชนใช่ไหม
ใช่ค่ะร่างแกกระเด็นเลยนะคะผู้ชายคนนี้

เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาค่ะถนนสุขสวัสดิ์

อันนี้คือภาพอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นชัด

ใช่ค่ะอยู่ที่เกาะกลางแล้วเดินไปเก็บ

คือร่างของผู้ชายคนนี้อยู่กลางถนนเลย

อายุห้าสิบเอ็ดเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มีบาดแผลที่ศีรษะด้านหลังแผลใหญ่มาก
ที่แขนที่ขาคือหักสองข้างนะคะ
ร่างของผู้เสียชีวิตมีกระเป๋าสะพายสีน้ำเงินหนึ่งใบ
มีธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทสามใบ

มีสมุดประจำตัวทหารหนึ่งเล่ม

มีแหวนสอยขอมือพระเครื่องตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ

ยามาฮ่าสีน้ำเงินดำทะเบียนสามขอไข่บใบไม้แปดเก้าสองสามกรุงเทพจอดอยู่

นี่คือรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะคะ
เพื่อที่จะไปเอาหมวกกันน็อกที่มันตกที่พื้นกลางถนน

ทะเบียนเก้ากไก่มมเก้าแปดหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
จอดอยู่ที่ทางเข้าตลาดครุใน
สภาพรถคือด้านหน้าฝั่งขวาค่ะ

คนขับรถเก๋งคือนายสุภาชัยแซ่อึ้งอายุสามสิบห้าเป็นชาวจังหวัดพยาวนะคะ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะในสภาพรถเขาพังแบบนี้
เพราะว่าเขาไปชนชนนายอำนวยจนเสียชีวิตนะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ขับรถมาทางตรงจากพระสมุทรเจดี

ขับมาสักประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เขาเห็นว่าผู้ตายก้มเก็บของ

เขายืนยันว่าเขาเบรกไม่ทันจริง
แล้วแล้วตรงนั้นนี่คือลุงลุงแก

คือเรามาทางตรงของเราอยู่แล้ว

แล้วแล้วตรงนั้นนี่คือลุงลุงแก
คือมาทางตรงอยู่แล้วเขาเขาก้มเก็บของ

ก็มามาแปดสิบธรรมดา

ก็มาจากพระสมุทรเจดีครับกำลังจะกลับบ้าน

ใช่เขาก็เก้มก้มก้มก้ม

ก็ก็เอ่อ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะ
โชว์ว่าเอ๊ะขับรถเร็วเกินไปหรือเปล่า
มันเป็นเขตชุมชนขับเร็วเกินไปไหม
แต่เนี่ยค่ะคนขับรถเก่งเขาบอกว่าเขาขับไม่เร็ว
เขาบอกเขาขับประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทีนี้เราไปคุยกับแม่ค้าขายอาหารที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ขายของอยู่ในร้าน
เห็นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อไก่ทอด
อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วเหมือนกับว่าเขาก็กำลังจะกลับบ้าน

ก็เลยจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้เดินลงจากรถ
ก้มเก็บหมวกกันน็อกที่มันตกอยู่กลางถนน
รถเก๋งมาพอดีคงมองไม่เห็นชนไปเต็มเลย
ร่างของผู้เสียชีวิตกระเด็นไปไกลประมาณสักห้าสิบเมตร
แล้วก็กระแทกพื้นนอนนิ่งเสียชีวิตไปเลย

ซึ่งเราก็ได้เจอกับนายสุภาชัยคนขับรถเก่งคู่กรณีนะคะ
ซึ่งมันเป็นจังหวะที่เขาเจอกับญาติของผู้เสียชีวิตพอดีอืม
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษน้ำตาไหลขอโทษนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะชนจริง
เงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งร่างของนายอำนวยผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจก็นำตัวนายสุภาชัยคนขับรถเก๋ง
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะคือเป็นลักษณะของการเจาะเลือดตรวจนะคะ

ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
รอให้ทางญาติของผู้เสียชีวิตประกอบพิธีทางศาสนา

ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องเรียกสองฝ่ายมาคุยกันนะคะ
เจรจาเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
แต่ยังไงก็จะต้องมีการแจ้งข้อหากับคนขับรถเก่งด้วยนะคะ

เรื่องทางอาญาก็เดี๋ยวว่ากันอีกที